คุณแม่ฆ่าลูกชายบนเวที

ฆ่าด้วยวิธีแบบนี้ให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ
ไม่ได้มีภาพน่าสยดสยองจนต้องปิดตา
แต่ต้องเปิดหูฟังให้ดีนะฮะ
หยุดแค่นี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ งานที่สี่นะคะ
ก็ดิฉันก็ขอยืนยันว่างานนี้งานสุดท้ายของกำนันโต้ค่ะ
จะพาคนไหนมาไม่รับค่ะ
รับคุณครูติตีคนเดียวค่ะ

สิ่งที่ฆ่าลูกชายเพราะว่าโอ้โห
ลูกชายตัวดีของฉันมีมากี่แต่งแล้วล่ะ
ก็เมื่อกี้เขาบอกไม่มีอีกแล้วงานที่สี่
เท่ากับงานนี้งานที่สามพอแล้วจบที่คุณครูคนเดียวเนี่ย
เท่ากับคุณแม่นะสัญญิงสัญญากับว่าที่ลูกสะพ้ายนะ
ว่างานนี้เดี๋ยวแม่จะจัดงานแต่งเป็นครั้งสุดท้ายกับลูกชายแล้วนะฮะ
จริงคุณแม่คุณพ่อเขาอวยพรคู่บ่าวสาวนะคุณ
ขึ้นมากล่าวบนเวทีแต่งงานของลูกชายกำนันเมืองเพชรนะครับ
อายุสี่สิบสี่ปีผู้ชายคนนี้แล้วก็คุณครูติติอายุสามสิบปีนะฮะ
คุณแม่ไม่พูด พร่ำ ทำเพลง หลัง ขอบคุณแขกเรือที่มาร่วม งานเสร็จ ก็ มีแต่คน ถามนะคะว่า ทำไม
ก็จัดให้ลูกชายสุดรักแบบชำโบ๊ะเลย
ว่าครั้งนี้หวังว่าลูกชายจะเจอคู่ชีวิตที่แท้จริงหยุดแค่นี้นะ
ไม่มีแล้วงานที่สี่งานนี้งานสุดท้ายแล้วจะพาใครมาอีกไม่รับแล้วนะ
รับแต่ครูติ๊ติคนเดียวที่กำลังแต่งงานกันอยู่เนี่ยนะครับ
คนในงานปรบมือเฮถูกใจนะส่วนลูกชายคุณยิ้มแหย่นิดหน่อย
มือเบาแปะไปนะฮะเรียก แบบนี้เขาบอกว่ามีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็น ค่ะ
แม่พูดแบบนี้โอ้โหเชื่อดลูกชายเห็นเห็นฆ่าลูกชายเห็นเห็นนะฮะ

เจ้าบ่าวก็แวะเข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยคุณ

ครั้งสุดท้ายแล้วเรื่องจริงครับ

ส่วนฝากฝั่งของคุณพ่อเจ้าสาวก็ไม่น้อยหน้านะ
บอกว่าตลอดสองปีที่ทั้งคู่คบหากันมานะฮะ
กำนันโต้ก็เป็นคนพาลูกสาวก็คือครูติ๊ติเนี่ยนะครับ

ทั้งที่ตอนนั้นตนเองยังไม่อยากเชื่อว่าลูกจะสอบผ่าน
เพราะคนสอบเยอะแต่รับเข้าบรรจุน้อย
ก็ยังหัวเราะใส่ตอนลูกมาขอเงินเติมน้ำมันไปสอบอยู่เลย
แต่พอกำนันโต้เข้ามาดูแลช่วยเป็นธุระปะปัง
พาไปดูแลลูกสาวให้กำลังใจลูกสาว
คุณพ่อก็เลยยกลูกสาวสุดที่รักให้กำนันเขาซะเลยนะครับ
ทิตีโทรมาหาผมพ่อ หนูจะไปสอบครูขอตั้งเติมน้ำมันหน่อย
ผมก็บอกเฮ้ยมึงต้องไปต้องเปิดมาคนเยอะแยะ
กำนันก็พาไปสอบจนติด
กำนันแล้วก็ยกลูกสาวให้กำนันเลยขอบคุณครับ อ่ายกให้เลยนะฮะให้กำนันเลยนะฮะ ครั้งสุดท้ายนะจ๊ะงาน ค่ะ
แต่งเนี่ยนะฮะขอให้ครองคู่กันยาวนานนะครับ คือถ้าเกิดบอกว่าเนี่ยเป็นงานแต่งงานสุดท้ายมันก็อาจจะโอเคนะ แต่พอแม่บอกว่าไม่มีแล้วงาน